ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
รวยไม่รวยไม่เคยลวงล้ำ
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำ
ไม่ค่อยลืมคำคนรับหนุ่มกา
ร้อมากนะคะร้องดีดี
ก็เพราะทั้งคู่เลยนะฮะช่วงหลังมานี่แหม
นักสู้ของเรานี่ร้องเพลงเพราะทุกคน
ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เนื้อถูกต้องกันอย่างเดียวนะครับ

เดี๋ยวมันมีไปมีกลับนะเพลงนี้ไปไม่กลับ
มั่งอะไรมั่ง ไปแล้ว อยู่ก่อนกันนานๆนะฮะ โอ้ไปแล้ว อยู่ก่อน อยากให้อยู่ก่อน
บางกรวยนะฮะของคุณออนอรดีครับผม
คุณแม่มั่นใจไหมคะ นะคะพี่เบิร์ต ก็มั่นใจค่ะ ครับ
เสียงเป็นไงฮะ ร้องเพราะเนอะ สุดยอดจริง
ตอนผมอายุขนาดนี้ผมน่าจะดีดลูกแก้วอยู่นะฮะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้พ่อทองศรีนะไม่เชียร์พี่เบิร์ตแล้ว
หันมาเชียร์ปังปอนตอนนี้น้องร้องพอไหมคุณพ่อทองศรี
เพราะมากครับผม เพราะมากอะงั้นเชิญพี่เบิร์ตขึ้นมาบนเวที
มาทางด้านบนถ้าร้องถูกทั้งคู่นะครับก็จะผ่านยกที่หนึ่งนี้ไปด้วยกันนะครับ
ก็จะมีเงินทุนสะสมหนึ่งหมื่นบาทไปสู่ยกที่สองกันต่อไปนะครับ
น่าจะไปได้ทั้งคู่นะ พร้อมนะครับ ครับ ยกที่หนึ่งนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณเบิร์ตกับน้องปังปอน
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งของทั้งคู่นี้ฝั่งหนึ่งได้ร้องเพลงเก่ง
อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช้ตัวช่วยเพลงนี้เดิมพันด้วยเงินทุน หนึ่งหมื่น บาทครับ
สองหมื่นที่ได้มาจากรายการของเราที่ชิงไปได้เนี่ยปังปอนจะเอาไปทำอะไรบ้างคะ
จะเอาไปช่วยแม่ด้วยค่ะแล้วก็จะเอามาเป็นทำเป็นทุนการศึกษาตัวเองด้วยค่ะ
วันนี้ผมจะมาโชว์ลูกคอพร้อมกับเนื้อเพลงแม่นๆเพื่อเอาเงินรางวัลไปดูแลคนในครอบครัว
พวกเราสู้ ยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเบิร์ตกับน้องปังปอนร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน โอ้ยแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ ครับร้องถูกต้องทั้ง สองคนเลย
ร้องได้นะคะในยกที่หนึ่งนะคะทั้งคู่นะคะชิงเงินสะสมไปได้หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทผ่านไปแล้วในยกที่หนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าน้องปังปอนตอนนี้
นอกจากจะมีเงินสะสมอยู่แล้วสองหมื่นบาทอยู่กับเรานานที่สุด
ตั้งแต่เราเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบชิงเงินล้านขึ้นมานี่นะครับ
คุณเบิร์ตก็ถือว่าผ่านสำเร็จ นะครับก็จะได้มีเรี่ยวแรงไปต่อสู้ ครับผม
กับช้างศาลกันอีก นะ เอาละครับ ครับผม ค่ะ
คุณผู้ชมก็ต้องมาติดตามนะฮะเชียร์ทั้งคู่นี้ได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้
หลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวันเลยครับคุณผู้ชม

ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

สำหรับศึกในยกที่หนึ่งของแชมป์เก่า
น้องปังปอนและคุณเบิร์ตทั้งสองจะชิงเงินสองหมื่นบาทกันต่อในยกหน้า
แล้วพบกันครับห้ามพลาด
เราจะชิงเงินล้านไปด้วยกันนะคะ สู้สู้
น้องปอนถ้าน้องได้เงินล้านหนึ่งจะไปทำอะไร?

ถ้าได้เงินล้านหนึ่งนะฮะอย่างแรกเลย นับก่อนฮะ ค่ะค่ะ แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน ย้อนเห็นว่าอายบ่ปาก
จากยามใดก็ได้ บ่เคยแค่หัวใจ หรือเป็นของตาย

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเบิร์ตกับน้องปังปอน